คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยจำเรื่องนี้ได้ไหม ครับ
จำที่มีผู้หญิงคนหนึ่งป่วยที่สุพรรณบุรี
แล้วที่บ้านเนี่ยไปยืมของวัดจะจัดงานศพกันอยู่แล้ว

คุณผู้ชมครับเธออยู่มาได้อีกสิบสี่วัน
คราวนี้เธอเสียชีวิตจริงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ย้อนเหตุการณ์ไปนิดนึงนะฮะเหลือเผื่อใครจำไม่ได้
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับญาติและครอบครัวเนี่ย
จัดเตรียมสถานที่จัดงานศพให้กับนางสาวทัศนีศรีสว่างอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเธอป่วยหนักติดเชื้อในกระแสเลือด
อาการโคม่าแล้วนอนรักษาตัวอยู่สิบสี่วัน
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
แพทย์บอกว่าพวกคุณต้องทำใจแล้วนะ
ญาติก็เลยไปซื้อโรงศพและนิมนต์พระและเตรียมจะจัดงานศพ
แล้วคุณผู้ชมจำได้แล้วใช่ไหมนะฮะแต่ตอนนั้นจู่นางสาวทัศนีฟื้นคืนสติขึ้นมานะ
จนต้องยกเลิกจัดงานศพครอบครัวก็เชื่อว่าโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดปฏิหาร
ขณะที่แพทย์ก็มาร่วมยินดีกับครอบครัวนะแต่ก็ยังรักษาดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นมา
ล่าสุดครับนายมาดามแก้วน้อยสับปะเลอประจำวัดศรีเฉลิมเขตเปิดเผยบอกว่า
นางสาวทัศนีเสียชีวิตแล้วนะครับที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งทางครอบครัวได้จัดงานสวดอภิธรรมเป็นเวลาสามคืน
ที่บ้านในตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้อง และจะทำพิธีชาปนกิจที่วัดเฉลิม
ขออภัยครับศรีเฉลิมเขตในช่วงบ่ายวันนี้ ขณะที่ชาวบ้านนะครับก็ไปส่องเลขฝาโลง
คุณผู้ชมคงเห็นกันจ่ะตรงนี้แล้วนะครับเลขสี่ห้าสอง คือชาวบ้านนะฮะ
เขาจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันนะครับ